พูดถึงข่าวของทีมฟุตซอลการท่าเรือกันหน่อยนะครับ

แล้วก็นักเตะของทีมการท่าเรือที่เดินทางมา
ร่วมพูดคุยกับเราถึงความสำเร็จในครั้งนี้โค้ช
ท้ายว่าเขานั้นขอยุติบทบาทในการเป็นกุนซือการท่าเรือครับ ส่วนเรื่องราวของทีมการท่าเรือใหญ่ก็มีมาฝากกันด้วยนะครับเพราะว่าการท่าเรือใหญ่เนี่ยครับ

แบบซื้อขาดทั้งสุมัญญาภูริสายครับ
กลางทีมชาติไทยในชุดอาเซียนคลับ
แล้วก็เตรียมจะเข้าแคมป์ลุยเอเชียนคลับด้วยนะครับ

แล้วก็สันเสริญลิ้มวัฒนะอดีตกองกลางดาวรุ่งทีมชาติไทย

กองกลางชาวเกาหลีใต้ที่เคยสร้างชื่อในไทยลีกกับบุรีรามยูเนเต็ด
ก่อนจะกลับไปเล่นที่บ้านเกิดในเคลีกกับอินชอยยูเนเต็ดนะครับ
โดยจะเดินทางมาซ้อมกับทีมหลังปีใหม่ครับ
ส่วนทีมฟุตซอลการท่าเรือครับ

บอกว่าเขาเคยบอกกับน้อง

อยากจะพักบ้างแล้วก็เปิดโอกาสให้กับน้องคนรุ่นใหม่ขึ้นมาทำหน้าที่แทน
โค้ชโดมก็บอกว่าสัญญากับบอร์ดบริหารไว้นะครับ
ว่าจะทำให้ทีมเนี่ยได้แชมป์แล้วก็อยากให้สโมสรเนี่ยนะครับได้รับการดูแลนะครับจากการ
ท่าเรือแห่งประเทศไทยด้วยเพื่อสนับสนุนให้ทีมสามารถเดินหน้าต่อไปได้
แล้วก็ขอยุติบทบาทของตัวเองเพื่อจะให้เวลากับครอบครัวมากยิ่งขึ้น
หลังจากประกาศลาออกนะครับ บอร์ดบริหารซึ่งเป็นประธานคนล่าสุดเนี่ยนะครับ
ก็บอกว่าจะไม่ให้ออกครับอยากให้ทำหน้าที่ต่อก็จะขอพูดคุย
จะขอคิดถึงอนาคตเรื่องนี้ก่อนอีกครั้ง
ยังไม่ตอบทันทีว่าจะกลับมาทำทีมต่อหรือเปล่านะครับ

นั่นก็คือเลิศชายอิสระสุวิภากรนะครับ
เดี๋ยวต้องดูว่าเรื่องนี้สุดท้ายจะจบลงอย่างไร